พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะถามกันมาเยอะเหลือเกินว่าตอนนี้ประเทศไทยของเรา
เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วจริงค่ะ

เนี่ยเราพบว่าลมหนาวที่จะแผ่ลงมาหาประเทศไทยจากประเทศจีน
ยังคงแผลลงมาไม่ถึงกรุงเทพมหานคร

เพราะว่าตอนนี้ลมหนาวยังคงอยู่บริเวณ

เราพบว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีฝนเข้ามาตกในสัปดาห์หน้า
และหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงราว สี่ถึงหก องศาค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกได้ถึงลมหนาวจริงเนี่ย

ในขณะเดียวกันค่ะพี่น้องทางภาคใต้
ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนอย่างต่อเนื่องนะคะ

ทั้งฝั่งอันดามันและก็ฝั่งอ่าวไทยค่ะ